วันนี้มาเปิดศึกในยกที่สองกันครับ
หลังจากที่ทราบข่าวว่าลูกสาวต้องเข้าไปชดใช้ความผิดในเรือนจำเนี่ย

ตกใจค่ะตกใจเสียใจมากค่ะ
เขาก็ร้องไห้ค่ะโทรไปทีไรเขาก็ร้องไห้ทุกที
เขาก็บอกว่าแม่ไม่ต้องคิดเรื่องหนูนะแม่ไม่ต้องคิดมาก
ถ้าแม่เป็นอะไรไปหนูออกไปหาแม่ไม่ได้นะ

ไม่สามารถขยับเนื้อขยับตัวได้หยุดเลย

มีทั้งหมดรวมผมก็แปด พี่จากบ้านนาไปห้าหกปี คุณ
ลำพึงและคุณชายเล็กร้อง
กติกาการแข่งขันนักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำตามเนื้อเพลง
เพื่อสะสมเงินร่วมกันตามลำดับขั้น

และเงินทุนที่สะสมมา
จะตกไปอยู่กับผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบยก
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

เปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ

สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักของเราทั้งสองคนนะครับ
ก็กลับมาพบกันตามสัญญาอีกแล้วนะครับ

เปิดไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองขึ้นมา
ติดปุ๊บเจอเราสองคนทันที
ในรายการร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน

เป็นการประชันความแม่นยำในเนื้อเพลงนะครับ

โดยเราจะมีนักสู้สองท่านด้วยกันนะครับ
ขึ้นมาชิงเงินล้านบนเวทีของเราแห่งนี้ครับ

เราก็มีเงินทุนปลอบใจกลับบ้านไปนะครับ

ครบสิบยกทั้งสองคนไม่ผิดเลย

รวมทั้งสิ้นสองล้านบาทครับ
กลับเข้าสู่การชิงล้านในยกที่สอง
ระหว่างนักสู้หนึ่งสมัยจากมุมแดง
ชายเล็กหนุ่มใต้ยอดนักสู้
มุ่งมั่นทำงานเลี้ยงดูผู้ชราทั้งสี่ในบ้าน
พบกับผู้ท้าชิงจากมุมน้ำเงิน

คุณแม่ผู้ยอมเหนื่อยยอมระทม
เพื่อปากท้องของลูกและหลาน

ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้าน

คุณชายเล็กและคุณลำพึงนะครับ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่ลำพึงกันแล้วกัน
คุณผู้ชมคงจะรู้จักกันดีแล้วนะครับ

พอดีเข้าโรงพยาบาล

ครับปกติแล้วก็หลังมันเอวกึ๊ก

ยกไม้แล้วก็ให้แฟนพาไปโรงพยาบาล

ถ้าไม่ไหวบอกได้นั่งได้นะครับ

ก็เรียกได้ว่าเกือบจะมาไม่ได้

ภรรยาสุธิรักเหมือนเดิมนะครับ
ก็ขอต้อนรับนั่งอยู่ทางด้านล่างคุณปอนะครับ

ส่วนคุณรำพึงนะคะ
ก็วันนี้โหมีสาวสวยมาด้วยถึงสี่ท่านนะ

ก็มีคุณตุ๊กตาคุณยุภาคุณราตรีแล้วก็คุณจอยนะคะ

โหเพื่อนแบบน่ารักมากเลยอะ
ทีมงานสไปเกิล

ใครมาเป็นนักสู้ในรายการของเราถึง

ดังทุกทีมีสินค้ามีอะไรดี
มาฝากแล้วก็มีอันนี้มาให้ด้วยเงินขวัญ
ถุง สำหรับนักสู้ชีวิตของเราค่ะ

พบกับคุณนวัดครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาทีไรชื่นใจทุกที ทำไมฮะ แรกๆก็ชอบคุณชายเล็ก
หลังรู้สึกว่าช้ำแล้วนะ เพราะเจอหน้าเธอบ่อยมาก รู้ไหมคะคุณชายเล็กเนี่ยบอกโหโชคดีมาก
ที่มารายการเราช่วงนี้เพราะว่าได้เจอพี่นวัด
มาทีไรก็มักจะมีเงินขวัญถูกมาให้อยู่เสมอเลย

ไม่ว่าจะความลำบากไม่ว่าจะโควิดไม่ใช่อะไร

คุณลำพึงคุณชายเล็กครับมีให้เริ่มต้นอีกคนละ ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทรับไปเลยนะครับจากคุณนวัดนะครับเงินขวัญถุง
ให้ก่อนไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงรับไปก่อนเลยนะครับ
คนละห้าพันไม่มีข้อแม้ใดทั้งสิ้น ป้าลำพึงผู้ท้าชิงจากมุมน้ำเงิน
จะเป็นฝ่ายประเดิมศึกในยกที่๒
มูลค่า สองหมื่น บาท สวัสดีค่ะ ป้าชื่อนางลำพึงนามสกุลเพชรใส
อายุห้าสิบห้าปี ป้าเป็นคนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
แต่ตอนนี้ป้ามาทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่กรุงเทพแถวถนนพระรามเก้าค่ะ
ในวัยที่กำลังจะก้าวสู่ความชราแต่ด้วยเพราะภาระที่หนักหน่วง
ทำให้ป้ารำพึงไม่สามารถที่จะหยุดทำงานได้เลย ต้องหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานค่ะ
ช่วงที่ป้าทำงานอยู่กรุงเทพกับลูกสาวป้าก็มีความสุขดีค่ะ
พอช่วงสงการเขาก็ขอกลับไปเที่ยวบ้านที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
พอหมดสงการเขาก็โทรมาบอกค่ะบอกว่าเขาจะไม่กลับมาทำงานอีกแล้ว
เขาจะขออยู่ที่บ้านค่ะหางานทำอยู่ที่บ้านค่ะ
เขาก็ไม่ค่อยติดต่อมาเลยค่ะมารู้ทีหลังว่าเขาไปมีแฟนค่ะ
ป้ากำลังไปทิ้งขยะอยู่เพื่อนเขาโทรมาบอกว่าลูกสาวป้าถูกตำรวจจับ
เรื่องยาค่ะกับเพื่อนเขาแล้วก็แฟนเขาค่ะ
วินาทีแรกที่เห็นลูกสาวเขาหน้าตาเขาโทรมมากเลยครับ
เจมส์ทำไมถึงทำตัวแบบนี้เขาก็บอกว่าหนูขอโทษหนูผิดไปแล้ว
พอไปเยี่ยมครั้งที่สองเขาก็บอกว่า เขาท้องค่ะ
เขาเพิ่งรู้ทุกข์ยิ่งกว่าเก่าอีกค่ะสงสารหลานในท้องด้วย
ก็สงสารลูกด้วย ป้าก็ส่งตังค์ไปให้เขาเดือนละสามพันค่ะ
ให้เขาซื้อนมซื้ออะไรเพื่อบำรุงตัวเอง
วันที่ลูกสาวป้าคลอดลูกเขาได้อยู่ดูแลลูกเขาแค่สามวันค่ะ
ส่วนลูกเขาก็ให้ญาติมารับไปเลี้ยงก่อนค่ะ ป้าอยากได้เงินรางวัลเพื่อกลับไปอยู่บ้านที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
อยากจะไปอยู่ดูแลหลานค่ะ หลังจากที่ทราบข่าวว่าลูกสาวต้องเข้าไปชดใช้ความผิดในเรือนจำเนี่ย
ตอนนั้นตกใจไหมคะ ตกใจค่ะตกใจเสียใจมากค่ะ จนป่านนี้ก็ยังทำใจไม่ได้เลยค่ะ
ขออนุญาตมันเป็นคำถามเซ็นสิทีฟแต่ว่าทุกครั้งที่มีการพูดคุยเรื่องนี้
ใจของคุณป้าลำพึงเป็นยังไง มันจุกมันมันเสียใจอะค่ะ
มันบอกไม่ถูกค่ะไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไง
มันแน่นมันจุกไปหมด แล้วตอนที่ไปเจอหน้าลูก ค่ะครับ
ลูกสาวเรามีปฏิกิริยายังไงบ้างคะ เขาก็เสียใจเขาก็ร้องไห้ค่ะ
โทรไปทีไรเขาก็ร้องไห้ทุกทีเขาก็บอกว่าแม่ไม่ต้องคิดเรื่องหนูนะ
แม่ไม่ต้องคิดมากเขาบอกว่าอย่างนี้ แม่ทำใจให้สบาย
ถ้าเกิดถ้าแม่เป็นอะไรไปหนูออกไปหาแม่ไม่ได้นะ
ยิ่งลูกสาวพูดอย่างนั้นเราเรารู้สึกยังไงคะ มันบอกไม่ถูกอะ
คือบางทีก็มีคนมาถามว่าทำไมลูกถึงติดคุก
ทำไมอะไรประมาณนี้ค่ะเขาเขาชอบถาม เป๊กว่ามันโหดสุดในในความเป็นชีวิตแล้วนะคะ
ในการที่จะต้องเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำเห็นบอกนอกจากเข้าไปติดคุก
อยู่ในเรือนจำแล้วเธอก็ได้ตั้งท้องด้วย ค่ะตอนตอนเขาโดนจับเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเขาท้อง
แล้วทีนี้พอครั้งที่สองป้าเข้าไปเยี่ยม
เขาเขาก็บอกว่าเขาท้องค่ะเพราะว่าเมนเขาไม่มาสองเดือน
พอทางฝั่งลูกสาวของคุณป้าแล้วก็คุณหมอยืนยันว่าลูกสาวท้องแน่ละลอกแรกโอเค
เราเศร้าใจอยู่แล้วล่ะว่าลูกเราต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำ
ระลอกที่สองพอรู้ว่าลูกสาวท้อง เกิดอะไรขึ้นกับจิตใจของผู้หญิงวัยห้าสิบห้าบ้างอะคะ?
เครียดเครียดมากครับเพราะว่าไหนป้าจะต้องลูกติดคุกอีกแล้วก็ลูกแล้วก็หลานในท้องอีก
คิดว่าถ้าคลอดมานี้ ป้าจะทำยังไงเพราะป้าก็ตัวคนเดียว
โอเคคุณป้าเขาอายุเยอะแล้วงานแม่บ้านเนี่ยพูดถึงเงินเดือนเนี่ย
แค่กินคนเดียวค่าห้องเช่าในกรุงเทพมันก็ตึงแล้ว
เรามีระบบการจัดการเรื่องนี้ยังไงคะพอรู้ว่าลูกท้องเราวางแผนยังไงบ้าง
ตอนแรกป้าก็ว่าจะให้พ่อเขาเลี้ยงแฟนของป้านะสามีของคุณป้าค่ะ
แต่ป้าคิดแล้วก็ถ้าให้เขาเลี้ยงเขาก็ไหนจะครอบครัวเขาอีกไหนจะลูกเขา
แล้วก็เขาก็ไปมีครอบครัวใหม่แล้ว ค่ะมีครอบครัวใหม่แล้วค่ะ
ถ้าให้เขาไปเลี้ยงป้าก็ต้องส่งเงินให้เขาอีกและณปัจจุบันนี้ทำยังไงคะ
ปัจจุบันนี้ย่าเขาเอาไปเลี้ยงค่ะ ทางฝั่งของแฟนของลูกสาว
คุณป้า เขาเลี้ยงให้แล้วคุณป้าลำพึงก็ส่งเงิน ตอนนี้เขาเลี้ยงให้อยู่ค่ะ
ค่ะให้ทุกเดือน ให้ ย้อนกลับไปนิดนึงคุณป้าก่อนที่เราจะเด็กจะคลอด
ระหว่างทางที่ว่ารู้ว่าลูกท้องให้กำลังใจกันยังไง
ให้กำลังใจตัวเองยังไงคุณป้า ก็บอกลูกว่าอดทนนะ ไม่ไม่ต้องคิดมาก
ถ้าเขาเกิดมาก็เลี้ยงไปช่วยกันเลี้ยงไปเดี๋ยวแม่ก็จะช่วยเลี้ยง
ระหว่างบอกลูกสาวว่าไม่ต้องกังวลนะอดทนนะลูกสู้นะลูก
ใจคุณป้าเป็นยังไงคะ ระหว่างที่พูดกับลูกร้องไห้ไหม ค่ะ
ร้องไปด้วย ค่ะ จะให้เลี้ยงนั้นก็สงสารค่ะ
เขาบอกว่าที่นอนก็สองแผ่นกระเบื้องแล้วถ้าเอาลูกไปอีกคนนึงมันก็ไม่ได้
เพราะว่าเขามีให้แค่นั้นเขาบอกว่าขนาดหนูลุกไปห้องน้ำ
หนูกลับมาที่นอนหนูยังหายเลยแม่ ใช่ไหมคะ ก็เรียกได้ว่าลูกสาวนี่ได้อยู่กับลูก
กี่ชั่วโมงฮะ สองคืน สองคืนค่ะ สองคืนก็อีกสามวัน
ณตอนนี้หลานอายุเท่าไหร่แล้วคะคุณป้าลำพึง
ขวบกับอีกประมาณสองสามเดือนค่ะเพราะว่าได้ขวบเดือนตุลาปีที่แล้วค่ะ
คุณผู้ชม อันนี้นะคะเรื่องราวของคุณป้าลำพึง
แล้วก็เรื่องราวของลูกสาวนี่นะคะคืออยากให้คุณผู้ชมดูไว้นะคะ
ดูไว้เพื่อเตือนใจเป็นอุทาหรณ์แน่นอนค่ะมนุษย์คนเราทุกคน
อาจจะหลงทางเดินไปในทิศทางที่มันผิดพลาดได้
แต่เรามีตัวอย่างให้ดูอยู่กันเป็นเนืองค่ะว่าเมื่อเราผิดพลาดแล้ว
ความทุกข์ใจนั้นไม่ได้อยู่แค่เราคนเดียวค่ะความลำบากยากเข็นมันกระทบไปหมดกับคนในครอบครัวเรา
เพราะฉะนั้นก่อนจะตัดสินใจทำอะไรคิดหน้าคิดหลังให้ดีนะคะ
โดยเฉพาะน้องน้องในยุคนี้นะคะคนที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำก็ทุกข์หนักค่ะ
คนอยู่ข้างนอกก็ไม่ใช่ว่าจะมีความสุขทุกเช่นเดียวกันค่ะ
แต่ถ้ามีความทุกข์นะฮะก็ยังดีสำหรับคุณลำพึงก็ยังมีเพื่อนที่ดี
บางทีเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับของแบบนี้นะครับเพื่อนดีนี่หาซื้อไม่ได้นะครับ
แต่เงินหาได้ในรายการของเรา แน่นอนครับ
สิ่งเดียวที่เราพร้อมจะมอบให้นอกจากกำลังใจของรายการของเราที่มอบให้ เราก็ยังมีเงินทุน
และวันนี้นะครับก่อนที่จะเริ่มเข้าการแข่งขันของคุณลำพึงนะครับ
ก็ให้คุณลำพึงบอกคุณผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งว่ามารายการร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้านของเราต้องการเงินทุนเท่าไหร่และเอาไปทำอะไรครับ
ป้าอยากได้เงินไปใช้หนี้ทกศค่ะแล้วก็เอาไปเลี้ยงหลาน
แล้วก็เอาไปรักษาตัวเองด้วยค่ะป้าต้องการเงินหนึ่งแสนบาทค่ะ
หนึ่งแสนบาทนะครับ ครับ ไม่ยากเกินไปค่ะ
วันนี้เราก็มาเริ่มกันที่ยกที่สองนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ
อินโทรยกที่สองนะครับของคุณลำพึงมาเลยครับ
อืมเป็นไงครับคุณลำพึงเพลงนี้รู้จักไหมครับ
รู้จักค่ะชื่อเพลงอะไรครับรักพี่ไข่นุ้ยค่ะ
ก็เป็นเพลงที่ออกไปทางใต้นิดนึงแนว
ได้ไหมคะพอได้ค่ะถ้าเกิดไม่มั่นใจนะครับ
เราก็มีตัวช่วยให้นะครับเรามีตัวช่วยให้สามแผ่น
เลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันและในยกที่สองนี้นะครับ
คุณลำพึงครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้นะครับ
เอาละครับไม่ใช้นะครับก็แสดงว่ามั่นใจนะครับ
ขอให้โชคดีนะครับค่ะสู้นะคะครับยกที่สองนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่นบาท

เป็นเพลงในยกที่สองก็ร้อง พอได้ก็จบลงไปแล้วนะครับรักพี่ไข่นุ้ย
ออริจินัลก็คือคุณดาวใต้ปลายพระยา
คนร้องคนแรกนะครับตอนนี้ก็แตะมือกันได้เลย
ครับขอเชิญคุณชายเล็กครับเชิญครับ ค่อยๆลุกค่ะค่อยๆลุกค่ะไม่ต้องรีบค่ะ จบไปแล้วกับเพลงในยกที่สองของป้าลำพึงเรียก
ว่าร้องอย่างระมัดระวังเลยทีเดียวเพราะผิดเพียงคำเดียว
ความฝันที่อยากจะทำเพื่อลูกหลาน
ก็ต้องจบลงช่วงหน้ามาติดตาม
กันต่อครับ ร้องได้ให้ล้าน นักสู้หนึ่งสมัยจากมุมแดงชายเล็กหนุ่มใต้ยอดนักสู้
มุ่งมั่นทำงานเลี้ยงดูผู้ชราทั้งสี่ในบ้าน มัน
มันกองใหญ่ขนาดไหนครับที่เราไปยกเนี่ย
ประมาณนี้ได้ครับท่อนหนึ่งเลยอะครับมันหนักใช่ไหมคะ
แล้วก็ความยาวหามสองคนแฝด ก็คือไปทำงานตามกิจวัตรประจำวัน
ที่เราเห็นในภาพชีวิตนี่แหละและอันนี้มันเกิดอะไรขึ้น
มันต้องไปยกไม้มันเป็นไงมันเกะกะหรือว่าอะไรยังไงฮะ
มันไม้ไม้มันตั้งอยู่ข้างบ้าน เรียกว่ายกไปส่งคุณเฟน ค่ะ
เด็กจะล้มก็เลยยกไม้ท่อนใหญ่ขนาดไหนอะคะ ประมาณนี้ได้ครับ
อ่าประมาณ อ่าแล้วยาวยาวแค่ไหนฮะ ประมาณนี้ สองเมตรกว่าได้ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะทั้งทั้งที่แบบว่า พอยกก่อนนี้ปุ๊บก็ เอวก็ลั่นอีก เอวลั่น
ปัด เอวลั่นปัดแต่ว่ามันไม่สนุกอย่างเพลงอะสิฮะ มันปัดไปแล้วมันเป็นยังไงฮะ ดังปัด ครับ ลั่นแล้วก็ต้องนั่งอีกลุกไม่ไหว
ซุดไปเลยซุดครับแล้วแล้วคุณพี่ปอทำไงอะ
ต้องแบกกันไปเหรอ แบกขึ้นมานั่ง
แล้วไปหาหมอพอไปถึงโรงพยาบาลไปถึงมือหมอหมอว่ายังไง
หมอเขาบอกว่ากล้ามเนื้อมันฉีกแล้วก็หมอบอกว่า
ที่เป็นอยู่นี้มันรักษาไม่หาย เดิมนี่เป็นอะไรอยู่แล้วคะ
ที่ว่าเป็นปวดเกร็งปวดนี่แหละครับ เป็นเป็นเป็น ครับเป็นเส้นครับผมก็ต้องกินยาอยู่เรื่อยๆ ปวดเกร็ง หมอนรองกระดูก
ถ้าปวดผมก็กินยาพาราพอทีนี้ไอ้วันนั้นหนักผมก็ไปโรงพยาบาล
หมอบอกว่าเป็นแบบนี้คือรักษาไม่หายเราต้องรักษาตัวเรา
เป็นเลื้อรังก็คือต้องหยุดทำงานนั่นแหละ

เพราะว่าผมยังต้องหาเงินเพื่อที่จะพาพ่อไปทำตา
คุณชายเล็กล่าสุดเนี่ยระหว่างทางที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์ภรรยาไปหาคุณหมอ

ผมคิดในใจอย่างเดียวว่าอย่าเป็นอะไรนะหายต้องหาย

กลัวไหมคะมีความกลัวมาปกคลุมหัวใจคุณชายเล็กบ้างไหม

มีเพราะว่าเวลาผมปวดแรงแรงไอ้เส้นข้างหลังข้างหลังความรู้สึกของตัวเองเนี่ย
ผมไม่ได้บอกภรรยาแล้วก็ไม่ได้บอกใครเลย
ผมมาบอกในรายการนี้ว่า คือข้างหลังเนี่ยมันจะจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด

แล้วเวลาอาการที่มันหนักปวดเกร็งหนัก
ที่แบบถึงขั้นมือมือล็อกเนี่ยมันเป็นยังไงฮะ

ผมเครียดมากเวลาผมคิดมาก
คือผมจะเป็นคนที่คิดวกวน

คือผมจะเป็นคนที่ห่วงทุกคน

สมองยังใช้หนักอีกก็ยังคิดอีก

กลัวคือว่ามันมีหลายอย่าง
คือเหตุการณ์ที่ว่าแปลกเกิดขึ้นในตัวผม

ว่าข้างหลังทิ้งแล้วไอ้ที่ว่าจี๊ดๆนั่นทิ้งแล้วแล้วก็บางทีเวลาเหนื่อยเหนื่อยมากๆมันรู้สึกแบบเหมือนจะขาด

ใจไม่ทันแล้วก็คือว่าหัวใจมันจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดตรงเนี้ย คือใจเต้นแรงใจ
และเจ็บปวดรู้สึกยังไงคะ รู้สึกใจไม่ดีค่ะ
กลัวเหมือนกัน แต่ แต่ต้องสู้

ในทุกครั้งที่เห็นสามีทำงานหนักเพื่อครอบครัว
ภูมิใจในตัวสามีคนนี้ขนาดไหนคะ

ทั้งครอบครัวเขาครอบครัวเรา
นี่คือสามีที่ภรรยาภูมิใจค่ะคุณชายเล็ก

ยกที่สองของคุณชายเล็ก

คุณสุริยาชินพันธ์นะครับก็เป็นดารารุ่นคุณสรพงษ์ชาตรีคุณสมบัติเมธานีอะไรพวกนั้น

รักเก่าที่บ้านเกิดนะฮะเขาเป็นคน คนร้องคนแรก
ก็เป็นเพลงในยกที่สองแต่ตอนนี้นะครับเรามีตัวช่วยทั้งหมดสามแผ่นป้ายนะครับ
เลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตอนนี้คุณชายเล็กใช้ไปแล้วหนึ่งแผ่นป้าย
ยกที่สองนี้คุณชายเล็กจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้นะครับ
ที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้านยกที่สองเพลง

พี่จากบ้านนาไปห้าหกปี
มาเยือนคนดีด้วยความคิดถึง
ปีโน้นพบเธอทุกวันทุกวัน
เคยได้ช่วยกันเก็บบัวในบึง
เคยนั่งรำพึง

ในลำประโดง พายเรืออีปงเก็บดอกสโน ลุยน้ำลุยโคลนหาปูหาปลา
จำได้ติดตาแต่เล็กจนโต แทบร้องไห้ โฮใจหายเสียดายการดา
ได้ข่าวว่าสาวไปบวชเป็นชี สูญเสียความดีพี่น้องเมื่อหน้า
ถูกมารสังคมโลกขายโรตายกลับมา อยากไปเยี่ยมไปหา
กลัวเอาน้ำตาไปอวดแม่ชี
สุขเถิดแม่ชีอยู่ดีเถิดนา พลอยโมทนาหมู่มารยามี
เจอแสงพระธรรมชี้นำเห็นทางเจอแสงสว่างสิ้นเว้นกันที

ตอนนี้ก็จบยกที่สองไปแล้วทั้งคู่นะครับ
ต้องมาดูกันว่าจะผ่านยกนี้ไปได้ด้วยกันไหม
สะสมร่วมกันไปอีกสองหมื่นบาทและ
ก็ไปสู่ยกที่สามหรือเปล่านะครับ

ภัยร้อและชัดถ้อยชัดคำจริงครับ
แชมป์เก่าของเรากับเพลงที่จบไป
ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยให้นักสู้ทั้งสองคน
ผ่านยกนี้ไปได้สำเร็จกันนะครับ
สักครู่เดียว
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุย
รักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่
พี่จากบ้านนาไปห้าหกปี
มาเยือนคนดีด้วยความคิดถึง
เราอยากจะเห็นทั้งสองท่านนี้ได้เงินคนละหนึ่งล้านบาทจากรายการของเราจริงนะครับ
เพื่อที่อะไรอะไรมันจะได้ดีขึ้น
แต่สุดท้ายแล้วเราก็ได้แต่เอาใจช่วยค่ะ
สุดท้ายแล้วคือต้องช่วยตัวเองด้วยนะคะ

ก็ขอให้รอบนี้ผ่านกันไปได้นะ

เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณลำพึงและคุณชายเล็กนะครับ
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

จริงอยากได้หนึ่งล้านบาทนะครับ

ของชำนะครับ ให้กับครอบครัว ป้าอยากได้เงินไปใช้หนี้ธกสค่ะ
แล้วก็เอาไปเลี้ยงหลานแล้วก็เอาไปรักษาตัวเองด้วยค่ะ ยกที่สองนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาทคุณลำพึงและคุณชายเล็ก
ร้อง

ทั้งคู่นะคะสะสมเงินทุนร่วมกันค่ะ สองหมื่น บาท
สองหมื่นบาทครับ มาเรียกว่า
ทันทีที่ประกาศว่าร้องได้นะครับคุณชายเล็กแทบจะลืมอาการปวดหลังไปโดยปริยาย

ตอนนี้ให้คุณชายเล็กไปนั่งพักหลังก่อนนะฮะเดี๋ยวคุณลำพึงต้องร้องยกที่สามต่อ

ป้าลำพึงผู้ท้าชิงจากมุมน้ำเงินจะเป็นฝ่ายประเดิมศึกในยกที่สามมูลค่า สามหมื่น บาท
มีเรื่องสุขภาพอะไรที่ไม่แข็งแรงไหมคะคุณลำพึงเนี่ย
เป็นความดันสูงกับไขมันอุดตันเส้นเลือดค่ะ
นี้เขาจะมาเป็นกรุ๊ปเนอะอันนี้สุขภาพความดันไขมันนี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
เชื่อว่าคุณลำพึงไม่เคยคิดว่าลูกสาวเนี่ยจะเป็นขนาดนี้ใช่ไหมฮะ
แล้วแต่ละเดือนลูกเขาก็โอนเงินมาให้โอนเงินมาให้
เองว่าไม่รู้เวรกรรมอะไรเรานักหนา
ทำไมเราถึงต้องมารับกรรมแบบนี้
คิดค่ะนอนคิดทุกคืนว่าเมื่อไหร่เราจะหมดเวรหมดกรรมแบบนี้สักที
เมื่อไหร่ชีวิตเราจะดีขึ้นเมื่อไหร่เราจะกลับไปได้พักผ่อนเหมือนคนอื่นเขา

เหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจนะคะ เหนื่อย.
หลังจากนี้ฟ้าหลังฝนมันก็ย่อมจะมีอะไรดี
ก็เป็นอีกหนึ่งความหวังนะคะ
แต่ว่าความหวังในรายการของเราตอนนี้คือ
ไปสู่ในยกที่สามพร้อมหรือยังคะ

คิดบวกเอาไว้นะครับบนเวทีแห่งนี้ตั้งใจแค่ไม่กี่นาทีตรงนี้
สิ่งที่ได้มาเนี่ยมันมหาศาลมันคุ้มค่ากว่าที่เราต้องไปทำงานนะครับคุณลำพึง
ตอนนี้มาถึงยกที่สามแล้วนะครับ
เงินทุนสะสมก็เพิ่มขึ้นนะครับเป็นสามหมื่นบาทนะครับ
อินโทรยกที่สามของคุณลำพึง มาเลยครับ

ถ้าไม่ไหวมีคนเขารอช่วยอยู่นะครับ
ถ้าไม่ไหวนะครับนั่นก็คือตัวช่วยนั่นเอง
แผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
และในยกที่สามนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้นะครับ

ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้โชคดีนะครับ
ร้องให้ถูกต้องทุกคำจนกว่าดนตรีจะจบลงนะครับคุณลำพึง

เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

ยกที่สามเพลง มาครับ

พศจะเปลี่ยน

สักกี่สิบครั้ง
ใจฉันก็ยังก็ยังก็ยังรักเธอ
เลขพศ เปลี่ยนปีเดือนเคลื่อนไปเสมอ
ใจฉันก็ยังรักเธอไม่เคยแปรเปลี่ยนตาม
ความรักฉันมัน เจอกันไม่ว่าปีไหน
พอสอเคลื่อนไปเคลื่อนไปเคลื่อนไปเหลือห้าม
สคสจากดวงใจก็คือฟ้างาม
มกอดฟ้าสีครามโอบเราให้มาแนบชิด

รักเธอ รักเธอสุดสุด
ไม่มีวันหยุด แม้แต่เสาร์อาทิตย์
ตั้งแต่เธอมา มาเป็นเจ้าชีวิต
ประตูหัวใจก็ปิด ไม่เคยคิดรักใคร
พอสอจะเปลี่ยน
หมุนเวียนก็ช่างพอสอ
ใจฉันยังรอยังรอยังรอฝันไฟ
เลขพศเปลี่ยนปีเดือนจะเคลื่อนผ่านไป
ช่างภาษานั้นเป็นไร แต่หัวใจ ฉันไม่เปลี่ยนตา
ขอบคุณค่ะ

รักเธอทุกพศนะครับเพลงของคุณตู่มันทนานั่นเองนะครับก็
แม่คุณลำพึงนี่ร้องมีลูกคอด้วยนะ
แสดงว่าเป็นคนชอบร้องเพลงมากเลยทีเดียว

ถ้าจะเป็นความสุขก็ต้องเป็นความสุขที่ผ่านยกที่สามนี้ไปด้วยกัน
แต่เพราะเอิญว่าเวลาของเราหมดซะก่อนนะครับคุณลำพึง

มาให้คุณชายเล็กมาร้องยกที่สามให้จบและเฉลยพร้อมกัน
ก็เหมือนเดิมนะครับขอภาวนาให้ทั้งสองท่านประสบความสำเร็จ
เพราะว่าชีวิตของทั้งสองท่านนี้ลำบากจริงอยากช่วยเหลือจริง
แต่ว่าต้องช่วยตัวเองด้วยนะครับโดยการร้องให้ถูก
คุณผู้ชมก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองท่านนี้
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับรายการของเราด้วยนะครับ
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้นะครับ
ช่อง สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับหลังเคารพธงชาติแล้ว

คุณผู้ชมค่ะจบจากรายการของเราดูกันต่อเลยค่ะ
กับเกมต่อชีวิตค่ะคุณพี่เอชายามิดชัยรออยู่ค่ะ
กำลังใจมีให้เสมอกำลังทรัพย์ก็เช่นกันค่ะ

แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ

ในวันนี้คุณชายเล็กและป้าลำพึง
ก็ยังรักษาเส้นทางชิงล้านของตัวเองไว้ได้อย่างเหนียวแน่น
และต่อไปก็เป็นทีของคุณชายเล็กที่จะขึ้นมาสู้ในยกที่สามนี้
กลับมาเป็นกำลังใจให้พวกเขากันต่อในครั้งหน้าครับผม

ชายเล็กต่อไปฝากด้วยนะเราจะสู้เงินล้านไปด้วยกัน
ครับผมถึงร่างกายผมจะไม่เต็มร้อยแต่วันนี้หัวใจผมสู้เต็มร้อยครับผม

เมื่อก่อนคือขึ้นโรงเรียนโรงเรียนเดียวกัน

เขาเป็นรุ่นพี่พอดีเขาตอนนั้นเขาเช่าบ้านแล้วก็เปิดร้านซักรีดอยู่

ในใจคิดไหมคะว่าจะไปจีบเขาแหละ

เสร็จแล้วมีอยู่วันหนึ่งผมไม่สบาย

ตอนนั้นเริ่มมีใจให้คุณชายเล็กหรือยัง

อีกไม่กี่ปี
ให้รอรอพี่นะแก้วตา
คุณลำพึงและคุณชายเล็กร้อง ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ กด subscribe และกดกระดิ่ง

ก่อนใครครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน